เราไปดูที่จังหวัดระยองกันก่อน
คนร้ายในฉวยโอกาสช่วงเคอร์ฟิลล์ครับ
เคอร์ฟิลล์เนี่ยนะฮะแม่คนร้ายออกทำงาน
คือเขาไปตะเวนดูครับว่ามอเตอร์ไซค์บ้านไหนสวย
มอเตอร์ไซค์บ้านไหนราคาแพง
และที่สำคัญบ้านไหนไม่ได้ล็อกประตู นะฮะ อ่าค่ะ
ไม่ได้ล็อกประตูเท่ากับท้าทายกลุ่มนี้ฮะ
เขาไม่ได้มาคนเดียวเขาทำงานกันเป็นทีม
นี่เป็นคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดครับคุณผู้ชมครับ
ถูกนำมาลงเตือนภัยในเพจเจ๊ม้อยวีพลัสนะฮะ
นี่ครับเปิดเผยให้เห็นปฏิบัติการของสามคนนี้
พวกเขาเข้าไปขโมยรถจักรยานยนต์ในหมู่บ้านจัดสรรที่ไม่มีรอปภนะครับ
ทั้งหมดแต่งกายคล้ายชุดคนงานก่อสร้าง
หมวกนะฮะแล้วก็อำพลางใบหน้าด้วยหน้ากากอนามัย

ช่วงเวลาที่ทุกคนเนี่ยหลับ แล้วก็อยู่ในช่วงเคอร์ฟิลล์ด้วย

โอ้โห แล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียวได้คันแป๊บเดียวได้คันนะฮะ รวดเลย
ขณะนี้เจ้าทุกข์เนี่ยเข้าแจ้งความกับตำรวจสพบ้านฉางนะครับ
ท้องที่เกิดเหตุแล้วล่ะนะฮะแล้วจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพราะว่าวิธีการของคนร้ายนะหนึ่งนะฮะไอ้คนแรกเข้ามา
หารถเป้าหมายก่อนเลือกแบบก่อน
เลือกยี่ห้อก่อนผมเชื่อว่าพรุ่งนี้มีออเดอร์

จากนั้นก็ไปรับเพื่อนอีกสองคนครับให้มาช่วยกัน
มูลค่ากว่าสามแสนบาทด้วยนะครับ
ผู้สื่อข่าวไปที่บ้านของผู้เสียหายและเป็นเจ้าของของบิ๊กไบท์ที่ผมบอกนะฮะ
คันที่ถูกขโมยเนี่ยเขาเล่าบอกว่าตอนนี้ระแวงไปหมดแล้ว
จากที่นอนชั้นสองลงมานอนข้างล่างแล้วคุณวราพรนะฮะ
แล้วก็คอยล็อกทุกส่วนของบ้านดูแล้วดูอีกเดินดูแล้วเดินดูอีก
และที่สำคัญรถจักรยายนตอนนี้ทุกคันนะฮะล็อกหมด
โชคดีนะบิ๊กไบท์อีกคันเนี่ยไม่ถูกคนร้ายขโมยไปด้วยฮะในคันนี้
แล้วพวกนี้ยังอยู่อย่างนี้ ครับคันนี้จอดจอดอย่างนี้ครับ คือมันเราที่ไม่เอาเพราะว่าเราถอดสภาพไปหมดแล้ว อ๋อแต่คันนั้น มันอันนี้ราคาเท่าไหร่คันนี้ อาหารครับเลยไม่มีคนขี่ คันนี้ประมาณแสนแปดครับ เฮ้ยไอ้แปดหมื่นกว่าครับ
ตำรวจอยู่ระหว่างติดตามตัวคนร้ายนะครับ
และจะตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีและจับตัวมาดำเนินคดีนะครับ

ไอ้ของที่ไม่เคยหายยังจะหาย
นี่ท่านจะไม่ล็อกบ้านไม่ล็อกมอเตอร์ไซค์ผมย้ำอีกทีนะครับ
เป็นการท้าทายคนพวกนี้ฮะ
แล้วมาแบบลักษณะไม่ได้ลับล่อด้วยนะคะเนี่ยค่ะ
แต่ว่าช่องโหวหรือว่ารูรั่วก็คือประตูไม่ได้ล็อกไว้นี่แหละ

ล็อกคอข้างหน้ามันยกแล้วก็เข็นใช้ล้อหลังเข็นออกไปเลย
คือคนร้ายบอกเลยเลือกบ้านที่ไม่ล็อก
เพราะฉะนั้นก็อุดรูรั่วตรงนี้ไว้ด้วยค่ะคุณผู้ชม
นี่สำคัญจริงนะคะ